เรืองแสงทุบก็ไม่แตก

ไปเก็บจากเล้าที่เลี้ยงเป็ดมาตั้งหกปีแล้วอะ
อยากให้ดูรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงหนออยาก
ค่ะอันนี้เฮ้ยเฮ้ยก่อนที่จะเล่าเรื่องไข่เป็ด
ทำไมฮะ ก้มมาดูสคริปต์อายุอายะเลยค่ะ
บ้านเลขที่มันไปตรงกับหน้าผาก
พ่อน้ำสองแล้วก็เลขของหมอไก่อะนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณลุงคุณป้า
คุณลุงสมพงศ์กับคุณป้ามะลิเนี่ยท่านอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกหมู่สอง
เออมันครบเลยนี่ว่ะ ใช่ไหมตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศ
จังหวัดบุรีรำนี่ค่ะนี่ อะให้ดูแบบนี้ให้ดูตรงนี้ไม่ใช่ตรงไหน ฮะ
เอาปากกามาวงทีนี้คุณผู้ชมโฟกัสที่ไข่ได้
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านนี้เลยค่ะไปหาลุงกับป้า
ป้ากับลุงกำลังจุดทูปขอพรไข่ซึ่งเอาไปไว้บนพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลูกหลานแข็งแรงด้วยนะคะ
นี่นี่นี่ไข่เป็ดที่ว่าอยู่บนพานแบบนี้

อยู่มาวันหนึ่งนะคะขณะที่ตนเองกำลังไปเก็บไข่เป็ดตามปกติ
เหมือนทุกวันนี้แหละปรากฏว่าเก็บได้ไข่เป็ดหนึ่งลูก
มองผิวเผินมองเผินก็เหมือนไข่เป็ดทั่วไปแต่มีขนาดเล็กกว่า
แต่พอจับดูเฮ้ยแปลก
ไข่เป็ดฟองนั้นมันมีน้ำหนักมากกว่าไข่เป็ดปกติทั่วไป
มันหนักเหมือนหินคือหนักมาก

พอเอาไฟไปส่องปรากฏว่าเฮ้ย
มันมีความโปร่งแสงเหมือนไข่เป็ดทั่วไปนี่นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พบว่ามีความโปร่งแสงเหมือนไข่ทั่วไปนี่แหละ
จากนั้นป้ามะลิก็พาเราไปที่ลาวเมื่อสักครู่นะคะไปดูหลังบ้าน
ดูจุดที่พบไข่เป็ดอันนี้เนี่ยฟองนี้นะคะ
คุณลุงสมพงศ์บอกว่าคือตนกับภรรยาก็พยายามสอบถามลูกๆหลานๆเพื่อนบ้านว่า
มาดูหน่อยอันนี้แปลกใครรู้บ้างว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเรืองแสงได้
ทำไมมีน้ำหนักเยอะกว่าไข่เป็ดทั่วไปไม่มีใครตอบได้
ไม่มีใครตอบได้ทำไงเอาขึ้นหิ้งก่อนเอาขึ้นหิ้งพระก่อนเลย
แต่ส่วนตัวเนี่ยนะคุณลุงบอกว่าอยากให้คนที่มีผู้รู้เนี่ย
มา มาให้ความรู้หน่อยได้ไหม มาให้ความกระจ่างกับเรื่องนี้หน่อยได้ไหม อืม
เพราะว่าลึกแล้วก็ยังคาใจอยู่นะคะ
ไข่ครับไข่เหมือนไข่จริงแต่ว่ามันมีน้ำหนักมาก
แล้วก็มีถ้าเอาไฟฉายส่องดูก็จะเรืองแสงนิดๆครับผม
นี่ก็คือตั้งแต่ที่เก็บได้มาก็คือสงสัยมาโดยตลอด สงสัยมาโดยตลอด
แต่ก็ให้ลูกให้หลานดูก็ลูกก็บอกว่าโอ้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันทีนี้
จะไปให้คนอื่นดูก็อายเขากลัวเขาจะว่าโอ้มีคนเอาไปโยนใส่ไปแกล้งอะไร
พ่อเคยถามบางคนเหมือนกันเขาบอกว่า ก็มีเขามีเขามีไข่หินไข่อะไรเจียขายอยู่
เขาว่างั้นผมก็เลย ก็ไม่กล้าให้ใครดูแล้วก็ก็อายเขา
อยากขอนะครับขอผู้ที่รู้นะครับช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยให้ความกระจ่างให้ผมด้วย
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเด็กเอามาวางทิ้งหลอกผมแกล้งผมหรือยังไง
ก็เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะครับก็อยากอยากจะให้ผู้รู้ครับ
ช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยชี้แจงให้ผมหายกระจ่างหายสงสัยด้วยครับ

คุณลุงสมพงษ์คุณป้ามะลิจ๋า ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหาผู้รู้มาให้แล้วนะจ๊ะ อืม
เป็นใครไม่ได้นอกจากอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์
ท่านตอบสั้นแกง
อะไรนะฮะ แกงเป็ดเหรอ แกงไข่เป็ดเหรอ แกง ฮะ แกงหมายถึงว่า แกล้ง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
ไข่แล้วก็มีการแกล้งกัน
แน่นอนนะครับก็คือเอาไปปนใน เล้านะในในตัวที่มีไข่จริงอยู่
ไม่ใช่ของจริงเป็นของที่ใครเอามาวางไว้ไม่รู้ ใช่น่าจะแกล้งกันนะคะ